วันนี้มีเรื่องน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมที่เป็นผู้มีเงินได้
คุณผู้ชมครับแน่นอนกับเรื่องของการลดหย่อนภาษี
ปลายปีแบบนี้คงจะเริ่มหาทางเรื่องของการออม
หรือว่าการทำประกันเพื่อนำไปลดหย่อนภาษี

ทำประกันให้เหมาะสมกับเราทั้งเรื่องของการคุ้มครอง
แล้วก็นำเรื่องของการทำประกันนั้นไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณสุนิดาพริบไหวครับ
เป็นที่ปรึกษาทางการเงินบริษัทกรุงเทพประกันชีวิต
วันนี้จะมาคุยกันผ่านทางสกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

จริงตอนนี้หลายคนเข้าใจนะครับว่าเรื่องของการทำประกันชีวิตนั้นแค่คุ้มครองอย่างเดียว
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยการทำประกันมีทั้งเรื่องของการออมแล้วก็ลดหย่อนภาษีได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนะคะในเรื่องของการทำประกันชีวิตนะคะก็จริงๆก็คือเป็นส่วนหนึ่งของในเรื่องของการวางแผนการเงินนะคะ
เราวางแผนประกันชีวิตก็เพื่อปกป้องนะคะคุณค่าของชีวิตของเรานั่นเอง
รวมไปถึงนะคะเราก็สามารถวางแผนภาษีจากการทำประกันชีวิตได้ด้วยนะคะ
เพราะว่าในเรื่องของการวางแผนภาษีเนี่ยนะคะเราก็สามารถจะใช้ในเรื่องของเบี้ยประกันนะคะสามารถเอาไปลดหย่อนภาษี
แล้วในการทำประกันชีวิตนะคะก็ยังให้ประโยชน์แก่เรามากมาย
นะคะไหนจะเรื่องของความคุ้มครองชีวิตชีวิตตัวเราเองชีวิตคนที่เรารักนะคะ
ในเรื่องของการที่เราสามารถบรรเทานะคะความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคต
รวมไปถึงนะคะเราสามารถมีเงินเก็บเงินออมจากการวางแผนในเรื่องของการทำประกันชีวิตได้
เป็นเงินออมให้กับเราในอนาคตได้นั่นเองค่ะ
แต่ว่าการทำประกันชีวิตโอ้โหมันเยอะมากมายเหลือเกินคุณสุนิ ดา ใช่ค่ะ
เราจะเลือกอย่างไรให้เหมาะสมกับตัวเรากับอาชีพของเรา
หรือว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนนะฮะ
เป้าหมายนะคะในเรื่องของการทำประกันชีวิตอย่างแรกนะคะท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะ
ก็ต้องเลือกการทำประกันชีวิตที่เหมาะกับความต้องการของตัวเอง
นะแต่หลักๆเนี่ยนะคะก็อยากจะแนะนำว่านะคะถ้าเวลาเลือกทำประกันชีวิตอย่างแรก
ก็ต้องพูดถึงในเรื่องของความคุ้มครองก่อน นะคะครับ
ว่าทุกท่านก็อาจจะต้องการความคุ้มครองในระยะสั้นกับระยะยาวที่ไม่เท่ากัน
รวมไปถึงนะคะในเรื่องของทุนประกันชีวิต
นะคะดังนั้นเราต้องอาจจะต้องไปคำนวณว่าเราต้องการทุนประกันชีวิตเพื่อความคุ้มครองเท่าไหร่
รวมไปถึงในเรื่องที่สองนะคะก็คือในเรื่องของระยะเวลาชำระเบี้ยนะ
ระยะเวลาชำระเบี้ยระยะเวลาความคุ้มครองก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
และที่สำคัญที่ลืมไปไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของผลประโยชน์นะ
ว่าเราอยากจะได้ประโยชน์อะไรนะคะจากการทำประกันชีวิตบ้าง
ซึ่งการทำประกันชีวิตก็มีแบบประกันหลากหลายมากมายนะ
ดังนั้นเราอาจจะต้องคุยกันเพิ่มเติมนะคะ
ถ้าสมมุติคุณผู้ชมหรือแม้แต่ผมเองเนี่ยอยากทำประกันแบบเอาแบบเงินออมด้วยคุ้มครองด้วย
จะทำอย่างไรจะเลือกอย่างไรคุณสุริยามีคำแนะนำบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะวันนี้ก็มีนะคะในเรื่องของแบบประกันนะคะมาแนะนำอยู่หนึ่งแบบนะคะ
ได้ทั้งในเรื่องของความคุ้มครองชีวิต ได้ทั้งในเรื่องของเงินออม
ได้ในเรื่องของความคุ้มครองในระยะยาวนะคะถึงอายุ แปดสิบ นะมีเงินคืนให้ตลอดสัญญา
รวมไปถึงนะคะในเรื่องของความคุ้มครองเนี่ยก็ได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดว่าเราวางแผนแล้วเลือกแล้ว
ก็จะได้ทั้งเรื่องของการออมทั้งเรื่องของการคุ้มครองแล้วก็ลดหย่อนภาษี ด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เพราะเนื่องจากว่านะคะเบี้ยประกันที่เราชำระไปเนี่ย
เราก็สามารถไปลดหย่อนภาษีได้นะคะเบี้ยประกันทั่วไปนะคะเราสามารถนะคะลดหย่อนภาษีได้
ตามสูงสุดนะคะ ตามที่เราจ่ายจริงไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
ส่วนเบี้ยประกันบำนาญนะคะ ก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้เช่นกันนะ
แต่เบี้ยประกัน บำนาญก็อาจจะต้องมีนะคะเรื่องเงื่อนไขสักนิดหน่อยนะ ครับ
ตรงที่ว่าเราจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของรายได้ของเราก่อน
ว่ารายได้ของเราเนี่ยนะคะต่อปีเป็นเท่าไหร่
เราสามารถใช้สิทธิประโยชน์ได้สูงสุดไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ที่เราต้องเสียภาษี
แล้วก็เราก็ใช้สิทธิ์ได้สูงสุดไม่เกิน สองแสน บาทค่ะ แต่ว่าตอน
นี้จะสิ้นปีแล้วถ้าเกิดผมตัดสินใจทำตอนนี้ทันไหม

ทั้งออมด้วยทั้งลดหย่อนภาษีด้วยทันใช่ไหม ใช่เลยค่ะทันเลยค่ะนะคะแต่ในเรื่องของแบบประกันต่างๆเนี่ย

ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณสุธิดามากนะครับ

เป็นที่ปรึกษาทางการเงินกรุงเทพประกันชีวิตคุณผู้ชม